ที่ศรีสะเกดมีคดีที่ชายพิการแขนขาลีบคนหนึ่งนะครับ
ที่ชาวบ้านบอกว่าเขาบอกว่าเป็นร่างทรงปู่ฤษี
ถูกกล่าวหาว่าไปข่มขืนหญิงสาววัยสิบเจ็ดปี
ตอนนี้ชายคนนี้ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับยังตามหาตัวไม่พบ
แต่ว่าแม่แล้วก็ชาวบ้านไม่ปักใจเชื่อ
เพราะว่าชายคนนี้พิการแขนขาลีบหรือว่าเป็นโปรลิโอมาตั้งแต่กำเนิด

เราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณยุธยาตุ้มมีครับ
สองสามีภรรยาชาวอำเภอภูสิงห์พาลูกสาวคนเล็กอายุ สิบเจ็ด ปี
ไปแจ้งความที่สภ.เมืองศรีสะเกษว่าลูกถูกนายสุรสิทธิ์พลศักดิ์
ซึ่งเป็นคนพิการและเป็นร่างทรง อ้างตัวว่าเป็นปู่ฤาษี
ข่มขืนกระทำชำราวภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
พ่อผู้เสียหายให้การว่าเรื่องเกิดจากนายทวีซึ่งเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน
เข้ามาทักลูกสาวคนโตว่าตอนนี้กำลังมีเคราะห์ต้องรีบไปทำพิธีแก้กับนายสุรสิทธิ์ที่เป็นปู่ฤาษี
โดยนายทวีพยายามพูดบ่อยครั้งจึงตกลงที่จะให้ลูกทำพิธี
วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม นายทวีจึงไปรับตัวปู่ฤาษีมาทำพิธีให้ที่บ้านของนายทวีเอง
ลูกสาวคนโตและคนเล็กก็ทำพิธีด้วย
ต่อมาวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม นายทวีก็ชวนครอบครัวไปทำพิธีที่บ้านของนายสุรสิทธิ์อีกครั้ง

พอเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม นายทวีพร้อมลูกสาวกลับมารับลูกสาวคนเล็ก พาไปทำพิธี
โดยที่พ่อแม่และพี่สาวไม่ได้เดินทางไปด้วย
ก่อนจะไปรับนายสุรสิทธิ์หรือปู่ฤาษีอยู่ที่บ้านในอำเภอกันทรารม
พาเข้าเมืองศรีสะเกษไปทำพิธีที่รีสอร์ท
เปิดห้องพักสองห้อง ห้องหนึ่งมีนายทวีพักกับลูกสาว
ส่วนอีกห้องปู่ฤาษีกับผู้เสียหายร่วมทำพิธีกันสองคน
และใช้โอกาสนี้ข่มขืนพร้อมกับข่มขู่ว่า
จะทำพิธีทางศัยศาสตร์ให้ตายทั้งครอบครัว

ก่อนจะปล่อยตัวในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
ให้นายทวีพาไปส่งกลับบ้าน
เมื่อถึงบ้านพ่อแม่และพี่สาวเห็นว่ามีพฤติกรรมผิดปกติ
อยู่คนเดียวไม่สนุกสนานร่าเริง
จึงเค้นถามจนยอมเล่าให้ฟังว่า
ได้ถูกนายสุรสิทธิ์ข่มขืนที่รีสอร์ท
จึงพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลภูสิงห์
ผลออกมาคือถูกข่มขืนจริง

ทีมข่าวไปที่บ้านของปู่ฤาษี
แม่ของปู่ฤษีเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า
ตอนนี้ญาติญาติกำลังโทรศัพท์ตามลูกชาย

หลังหายไปตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แล้วมีข่าวเป็นคนข่มขืนสาววัย สิบเจ็ด ปี

ส่วนตัวไม่เชื่อว่าจะไปข่มขืนใครได้

พิการแขนขารีบมาตั้งแต่เด็ก
ก็บ่รับเป็นห่วงเป็นห่วงแห้งค่ะเป็นห่วงลูก เข้าห้องน้ำก็อุ้ม กินข้าวก็ป้อนไปเหี่ยวไปหยังก็ซอยเหลือแม่นี่เป็นผู้ซอยเหลือทุกอย่างสงสัยว่าเขาเฮ็ดเฮาจริงบ่เขาเขาเขาเป็นคนเฮ็ดเองบ่
ลูกเฮาเป็นผู้เฮ็ดตอนนี้เฮายังโมโหเลยเพราะว่าเฮาลูกเฮากับคนพิการ
เฮ็ดหยังเขาได้อยู่บ่ก็ก็ยัง
เศร้า เออมีคนมารับไปก็เศร้าแต่ละมือก็เด่นอยู่เฮือนมีคนมาหาก็ซอยเหลือคน เขามาเบิ่งดวงเบิ่งหยังจังซี่ก็อันเบิ่ง
นายสุรสิทธิ์รับดูดวงสะเดาะเคราะห์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีตามความเชื่อตั้งแต่อายุ
มาเข้าทรง บอกให้ช่วยเหลือคน
จากนั้นมาชาวบ้านก็เรียกว่าปู่เทีย

พอเริ่มมีลูกศิษย์มากขึ้นก็เรียกว่าปู่ฤาษีตาไฟ
จนปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปี ก็ยังทำพิธีต่างๆอยู่
ชาวบ้านหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ไม่เชื่อที่ปู่เทียจะสามารถไปข่มขืนใครได้
เพราะปกติจะกินหรือเดินก็ยังลำบาก
ผมว่าเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับลักษณะก็คือคือคือให้ข้อมูลก็คือ
ช่วยตัวเองไม่ได้เข้าห้องน้ำนี่ก็พ่อกับแม่
กินข้าวนี่มือแกยังทำอย่างนี้เลยก็ยังกินช่วยตัวเองไม่ได้
แล้วจะไปข่มขืนทำอย่างนั้นได้ยังไง
ผมผมก็ได้ยินข่าวเมื่อเช้านี้ผมก็เข้ามาถามถาม แม่ของปู่เทียอยู่ว่า
ยายเขาจะทำได้ยังไงขนาดตัวเองอยู่บ้านเขายังช่วยตัวเองไม่ได้
ทีมข่าวโทรศัพท์ไปหานายสุรสิทธิ์ ปรากฏว่ามีคนรับสาย
บอกว่าตอนนี้ปู่อยู่กับลูกศิษย์ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
พรุ่งนี้จะเดินทางกลับส่วนคดีความปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของตำรวจ
ตอนนี้ไม่ขอตอบโต้อะไรก่อนจะวางสายไป
โดยแม่ของนายสุรสิทธิ์ยืนยันว่าเสียงชายที่พูดในโทรศัพท์
เป็นเสียงของนายทวีที่มารับลูกชายไปเมื่อวันอาทิตย์
ถือเป็นคดีปริศนาและน่าสนใจว่าคนที่ถูกกล่าวหาซึ่งเป็นผู้พิการ
จะก่อเหตุจริงหรือตกเป็นแพะ ทีมข่าวยังคงเกาะติดอยู่ที่ศรีสะเกษ
กฤษดาราบรื่นถ่ายภาพ ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน